คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของการสร้างอาชีพ
คุณชนะพูดมาก็ดีแล้วว่าใครที่มีฝีมือในการทำว่าวก็อาจจะหาอาชีพเสริมได้ในช่วงนี้
หรือว่าวันนี้มีอาชีพที่อยากจะมาแนะนำอาชีพอะไรได้เงินเดือนหลักแสนค่ะ
ไปดูเลยจ้ะที่นี่ค่ะบ้านแม่จวานะคะอยู่อำเภอแม่ใจจังหวัดพยาว
ที่นี่เขามีการปลูกผักเป็นแบบแปลงผักไฮโดโปรนิกเลยเป็นแปลงผักของคุณชินวัตรตาไคร้นะคะ
เขาร่ำลือกันว่าแปลงผักที่นี่สร้างรายได้โอ้โหเดือนนึงเนี่ยเป็นหลักแสนนะ
จริงแท้แค่ไหนทีมงานตลอดข่าวของเราลงพื้นที่ไปสอบถามคุณพี่ชินวัฒน์
คือคุณพี่เขาบอกว่าคุณชนะคุณชิสา เรื่องที่เขาร่ำลือกันเนี่ยเป็นเรื่องจริง
เฮ้ยได้เงินเดือนเป็นแสนเลยเหรอ ย้อนความกันไปนิดหนึ่งคุณผู้ชมที่มาที่ไปเป็นแบบนี้
หลังจากที่พี่ชินวัฒน์เนี่ยเขาเรียนจบจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขาเรียนทางด้านการเกษตรนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็กลับมาอยู่ที่บ้าน แล้วก็มาดูแลคุณแม่ค่ะ ควบคู่กับการทำงานประจำไปด้วย
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยพี่เขาก็ใช้เวลาว่างในการปลูกผักสวนครัวขายแต่เขาบอกตอนนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จนะ
ก็เลยมาคิดว่าจะทำอะไรดีเนาะที่คนไม่ค่อยทำกันแถวนี้แล้วได้รายได้ดีด้วย
ก็เลยมาตกลงปรงใจอยู่ที่การปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบนี้ค่ะผักปลอดสารพิษนั่นเอง ครับ
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมเขาบอกเหมือนถูกรางวัลใหญ่เหมือนถูกลอตเตอรี่
เพราะไอ้เจ้าผักไฮโดโปรนิก อยู่มาวันหนึ่งมันกลับกลายเป็นที่ต้องการของตลาดมาก
เรื่องของเทรนด์สุขภาพมันเข้ามาพอดี แล้วเขาก็ขายดิบขายดีคือสัปดาห์หนึ่งอะ ใช่
ขายได้สองร้อยห้าสิบกิโลกรัมเดือนนึงอะค่ะเดือนละ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทคุณผู้ชม
แล้วนอกจากนี้นะคุณชินวัฒน์เองเขาก็มีการส่งขายไปที่ตลาดด้วย
ขายที่ตลาดสดแล้วก็ขายผ่านช่องทางออนไลน์อะไรแบบนี้
คือเดี๋ยวนี้สะดวกสบายมากเลยเราไม่ต้องมีหน้าร้านก็ได้นึกออกไหม
ช่วงหน้าหนาวแบบนี้เขาบอกยิ่งขายดี
เอาสิใครอยากจะมองหาช่องทางทำกิน
อันนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะที่คุณสามารถทำได้จริงนะ
ปลูกกี่วันถึงจะเก็บได้แล้วแต่ละผักแต่ละชนิดก็มีความแตกต่างกันออกไป
เพราะฉะนั้นอันนี้เอามาแนะนำนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองหาอาชีพเสริม
อาจจะลองปลูกเล็กน้อยทานเองในบ้านก่อนก็ได้เหมือนกัน
จุดเริ่มต้นของหลายคนก็เริ่มมาจากปลูกกินเองนั่นแหละ
ฉันมีเหมือนกันปลูกในขวดน้ำ ได้ได้ปลูกในน้ำไงฮะ ให้มันทานได้
ทานได้เริ่มต้นง่ายแบบนี้ชอบปลูกผัก
เออปลูกผักสวนครัวทุกวันนี้นะผักเต็มบ้าน
ใช่ค่ะนอนนอกบ้านนะ อยู่กับธรรมชาติเออผักอยู่ในมุ้ง